อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้นะคะเกิดขึ้นที่ราชบุรีเป็นอดีตภรรยา
บุกกระหน่ำแทงชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเสียชีวิตค่ะ

เขาบอกสาเหตุก็เกิดจากมีเรื่องขัดแย้งเรื่องปมที่ดินกันมาก่อน
ก่อนที่จะมีการหย่าร้างแยกทางกันไป

แล้วใช้มีดพยายามเชื่อดตัวเองเพื่อจะหนีความผิด
แต่ตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมจนยอมมอบตัวนะคะ
ตำรวจบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีรับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิต
ภายในร้านขายของชำเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่ สิบสาม ตะบนคุ้งพยอม

มีแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีไปตรวจสอบด้วย
พอเข้าไปถึงที่เกิดเหตุก็พบศพนายอดุลผิวนวลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

สภาพคือนอนหงายจมกองเลือดอยู่ภายในร้าน
ลำตัวหน้าอกและลิ้นปี่ถูกแทงพุนรวมเจ็ดแผลนะคะ
และยังมีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมปักคาเหนือราวนมซ้าย
นอกจากนี้ยังพบปืนคิงคอปบ้าตกอยู่หน้าร้าน
พร้อมด้วยหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร สองหัว

ข้างบ้านยังพบกระสุนปืนตกอยู่อีกสองนัดก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจก็ไปเจอนางบำรุงเรือนพินอายุหกสิบแปดปี

ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำหลังร้านขายของชำ
แล้วใช้มีดจี้คอตัวเอง
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ
ในที่สุดเธอก็ยอมทิ้งมีดและมอบตัว
แต่ก็มีอาการพูดวกไปวนมาและมีบาดแผลที่ลำคอด้วย
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งก่อนค่ะ จากการสอบสวนก็ทราบว่านายอดุลเนี่ย
คบหากับนางบำรุงผู้ก่อเหตุมาประมาณสี่ปี เมื่อสองปีที่แล้วมีเรื่องฟ้องร้องกันเรื่องที่ดินที่นางบำรุง
แอบปั๊มลายนิ้วมือโอนที่ให้เป็นของตัวเอง และนายอดุลก็เลยไปฟ้องร้องต่อศาลจนชนะได้ที่ดินนั้นกลับคืนมา
สารมีคำสั่งห้ามนางบำรุงเข้าใกล้หรือมายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนี้อีกก่อนที่จะเลิกรากันไปนะคะ
จนกระทั่งบ่ายวานนี้นางบำรุงมาที่ร้านแล้วมีปากเสียงกับนายอดุลอย่างรุนแรง จากนั้นใช้ปืนที่เตรียมมายิงใส่นายอดุล
แล้วยังใช้มีดกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตแล้วเธอก็วิ่งหลบหนีไปซ่อนตัว
ใช้มีดพับอีกเล่มหนึ่งพยายามจะฆ่าตัวตายหนีความผิดเนี่ยนะคะแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ค่ะ